นี่ผู้ก่อเหตุสารภาพแบบนี้
ผมแค่ใช้ตะใบเล็บแทงเข้าไปทีเดียว

คุณผู้ชมฮะและตำรวจได้หลักฐานตอนที่ก่อเหตุกันนะฮะ
ว่าจริงแล้วอาจจะไม่ใช่ตายเพราะตะบายเล็บอย่างเดียว
แต่เห็นรุมทำร้ายกันสักขนาดนี้นะครับไปดูคลิปกันฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะสิบรุมหนึ่ง
นี่คือคลิปเหตุการณ์ที่มีคนเขาบันทึกได้
ตำรวจเอาเป็นหลักฐานนะครับเห็นไหมฮะว่าโอ้โห
คนกว่าสิบคนกำลังไล่บรุมทำร้ายร่างกายนายจักราวุฒิอายุสามสิบหกปี
ซึ่งขี่รถจักรยานยนต์มากับแฟนสาวฮะ
กลางซอยเทิดราชันหนึ่งเขตดอนเมือง
หลังเกิดเรื่องตำรวจไปถึงจุดเกิดเหตุ
พบว่านายจักราวุฒิถูกแทงนอนเสียชีวิตแล้วนะครับ
ต่อมาตำรวจนำคลิปหลักฐานนี้ไปตามจับกลุ่มตัวเลยคุณ
เพราะโอ้โหคนก่อเหตุเยอะเลยอย่างที่บอกไป
หลายคนที่ไปรุมหนึ่งคนเขานะฮะ
คนที่ร่วมก่อเหตุจับกลุ่มมาได้ทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ
คือมีปัญหาทะเลาะกับผู้ตายมาก่อน
แล้วก็เจอไงเจอแล้วก็ตามพวกตามพวกกันมาแล้วก็รุมทำร้ายผู้ตายนะครับ
และล่าสุดความคืบหน้าคดีคือตำรวจนครบานดอนเมืองเนี่ย
ไปจับกลุ่มมือฆ่าได้แล้วคือนายสมรักและนายคิว
ทั้งคู่ร่วมกันก่อเหตุแทงนายจักราวุธจนเสียชีวิตนะครับ
โดยจับได้ที่บริเวณท้ายซอยเทิดราชัน ยี่สิบสาม เขตดอนเมือง
ตรวจค้นรถจักรยานยนต์ของนายสมรัก
พบของกลางคุณนี่เขาก็เปิดให้ดูนะ

นี่ครับตะใบเล็บเล็กแบบนี้

สอบสวนนายสมรักเขายอมรับแบบนี้
บอกว่าวันเกิดเหตุจริงผมไม่ได้จะไปลุมไปตีเขาหรอก

ผมก็เลยไปฮะแล้วไปถึงจุดเกิดเหตุก็หยิบตะใบเล็บที่อยู่ใต้เบาะ
กระเป๋าสะพายพอเห็นกำลังชุลมุนอยู่ข้างกำแพงนะฮะ
ตามคลิปนี้ฮะข้างกำแพงนี้นะครับ
ก็เลยลงรถแล้วใช้ตะใบเล็บเนี่ย

ไม่คิดว่านายจักราวุฒิจะถึงตาย
จากนั้นตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปกับทุกคนเลยนะ
รุมทำร้ายแล้วก็มือแทงที่เอาตะบายเล็บแทงเขาจนตายนะครับ